มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ

แต่คู่นี้เห็นบอกว่าเปิดตัวกันผ่านรูป

ผู้ชายนี่นะคะก็โพสต์ภาพฝีมือการถ่ายของเบลล่า

พี่เวียก็มาแซวว่าสงสัยต้องการสื่อเป็นใน
ว่าเบลอว่ารักแถบแบบว่ารักเธอหรือเปล่าเบลล่า

รูปเบลอเบลอว่ารักแถบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ต้องไปถามเองแล้วล่ะจ้า
ส่งรูปไปแบบสามสี่รูปเลือกลงรูปเบอร์
แล้วมาโทษเบล
หลังพอแซวกันในไอจีเยอะคนเขาก็มองว่าเอ้ยเนี่ยเบลแบบ
เปลี่ยนพี่เวียจากแบบฮึกเหิมเป็นแบบว่าแมวน้อยไปแล้วตอนนี้

คือเบลว่าพี่เขาอาจจะแบบว่าได้มาเล่นมากขึ้นด้วยแหละค่ะ
แคปชั่นก็พัฒนาอะไรอย่างนี้เนาะ
คือเป็นโครงการที่ทำตอนช่วงวันเกิดค่ะ
ก็คือเปิดรับการสมทบทุนค่ะ
เพื่อไปช่วยเหลือโรงเรียนบ้านหัวถนนค่ะก็คือ
พัฒนาระบบน้ำดื่มแบบถาวรค่ะ
ให้เด็กได้มีน้ำสะอาดได้ดื่มกัน

แล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ

ชวนพี่เขาไปไหมคะวันที่ไปมอบ
ก็เดี๋ยวจะลองชวนดูก็ได้
ไม่รู้จะโรงเรียนแตกหรือเปล่า

ใจบุญแบบนี้ถึงได้ว่ารักถึงได้ปังกันซะละเกินนะคะ

งานพรีเซนเตอร์ตัวที่สามที่สี่แล้วนะ

เดือนเดียวนะยังไม่เท่าไหร่เลยนะคุณนะ
ไม่อยากจะนับว่าถ้าสิบสองเดือนครบปี